แต่ถ้าใครอยากจะกินแบบที่มันดูยิ่งใหญ่ดูมีพิธีรีตองมากขึ้น
พาไปกินหมูกระทะถ้าจะกินหมูกระทะจะต้องรอตอนเย็นใช่ไหมคุณ

เอออากาศที่มาแบบหนาวหน่อยใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นสิคะคุณผู้ชม
โอ้นี่เสียงดังซ่าเลยทีเดียว
กลิ่นก็หอมฉุยโดนใจนะคะเตะจมูกมันดีต่อใจจริง
ร้อนหรือว่าอากาศหนาวแบบนี้ยิ่งช่วงนี้นะคะจังหวัดขอนแก่น
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศเย็นๆแบบนี้ร้านหมูกระทะ
เขาก็เลยปิ๊งไอเดียขายตอนกลางวันซะเลยสิเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้คลายหนาวกัน
จากไออุ่นของเตาหมูกระทะสดน้ำซุปร้อนย่างหมูนุ่มปิ้งเบคอนแบบเกรียมนิดนะคุณค่ะ
เบคอนนี่ก็คือพวกสามชั้นเนี่ยนะหมูสามชั้นลักษณะคล้ายแบบนั้นนะ
มีมันมันนิดนึงนะย่างให้ร้อนจิ้มน้ำจิ้มเด็ดโอ้โหฟินกันทุกวันทุกคำเลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้นะคะเขามีลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องมาอย่างเนื่องแน่นเลยนะ
พอมาเปิดกลางวันนี้โอ้ลูกค้าถูกใจเลยลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างไปพูดคุยกันหน่อยค่ะ
ถ้าอากาศหนาวให้มากินหมูกระทะค่ะ มันมันก็จะคลาย คลายหนาวไปมั่ง
ค่ะ ก็ยังก็ดีขึ้นค่ะเมื่อกี้หมูกระทะเนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยค่ะมันก็ ทำให้อะไรเราอบอุ่นขึ้นอะ
ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ก็เลยจะหาอะไรที่แบบ กินแล้วอุ่นๆร้อนๆกินนะคะ
อย่างเช่นหมูกระทะอย่างนี้ช่วงนี้ก็น่าจะขายดีเพราะว่าคนก็เยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ ตอนเที่ยงด้วยอะค่ะ คนก็จะนิยมทาน ไม่ใช่เฉพาะหน้าหนาวค่ะ ก็กินได้ตลอด
ครับไม่ต้องเฉพาะหน้าหนาวนะหน้าร้อนก็กินได้ แต่จะแฉะหน่อย แล้วแต่เลยก็อาจจะเหงื่อนะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยทีเดียว เออแต่มันก็อร่อยนะคุณมันก็เหมือนเรากินอะไรที่มันร้อนๆไง
กินอะไรเผ็ดนะแต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงบางทีกินดึกมากไปมันก็ไม่ดี
มากินกลางวันแบบนี้จะได้ใช้พลังงานให้เต็มที่นะขอสั่งเลยค่ะหมูเบคอนเนื้อผักหลายอย่างจังเลย
อย่างเลยละกันแล้วพอกินเสร็จแล้วเนี่ยนะพอช่วงบ่ายปั๊บ เอ็นหลังทันที
หลับ อิ่มไงอิ่ม เออ ก็กินกับคุณนั่นแหละ เออ ดีมากเลยไอเดียดีมากๆเลยนะคะ อย่ากินเยอะ เกินไปกิน พอดีพอดีนะ แต่ว่าคลายหนาวได้อย่างดีเลย ทีเดียว ครับ